ได้หรือไม่ได้
พี่แจ๊คเคย แขวนเสื้อผ้าไว้ที่ข้างหลังรถใช่ไหม
วันนั้นผมห้อยเสื้อไว้ครับเป็นเสื้อกันหนาวของผมนี่แหละ
ขับไปเรื่อยๆห่างตามองไปทางกระจกหลังเข้าไป อืม
แต่สักพักหนึ่งมันเหมือนไม่ใช่เสื้อ มันเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย
จังหวะขับไปมันมีเสียงจังหวะประหลาดดังขึ้น
เสียงคนเคาะกระจกทางที่นั่งข้างหลังผมอะข้างขวา เคาะสองที
มันเงียบไปสักพักหนึ่ง มันมีตึ๊บสุดท้ายมาตึ๊บเดียว ครับ อืม
แต่ว่าดังจากฝั่งฝั่งซ้ายข้างนอกเป็นมือ มาเห็นแค่เนี้ย
ตีกระจก ตีกระจกปุ๊บ ไม่ได้เฉง้อมาดูนะ เฉง้อถอย อ่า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
ซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
ที่เราจะมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้หรือตลอดทั้งเดือนนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนที่เขาบอกว่าร้อนที่สุดแห่งปี
เดือนเมษายนแน่นอนนะครับว่าเดือนเมษายนนั้นมักจะอยู่ในเทศกาลการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นธีมของสถานีผีดุของเราจึงรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานที่การเดินทางการท่องเที่ยว
แต่ไม่ได้เป็นการแช่งให้คุณผู้ชมนั้นไปเจอผีนะครับเพียงแต่ว่าเราเสริมเพิ่มเติมประสบการณ์การเดินทางที่น่ากลัวตื่นเต้นมาฝากคุณผู้ชมเท่านั้นเองครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุของเรานั้น
พร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวยังสถานที่ที่เขาไปเจอประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
ยังตราตรึงใจผมอยู่ทุกวันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับคุณอรุณครับสวัสดีครับคุณอรุณ

แล้วคุณอรุณเนี่ยมาเล่าเรื่องพบลูกค้ากับผมในวันนั้น
ผมยังจำฉากที่ไปเจอตรงโค้งได้ดี เออ ครับ
แล้วทุกอย่างมันมาเซอร์ไพรส์ก็คือตอนที่ไปถึงที่บ้านปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอ
มันเป็นเคสเดียวกับที่เรากำลังไปทำงาน นะฮะ ใช่ใช่ใช่

คุณอรุณนี่หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับทางถนนนะครับ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องระหว่างทาง

อันนี้เมื่อประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เอง เฮ้ย

ไปเที่ยวกำลังจะไปหาความสุข

ต้องเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังนะครับ

คือถ้าย้อนกลับไปเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วใช่ไหมพี่แจ๊คครับ

แล้วก็ไปเจอเฟซบุ๊คเพื่อน

เฮ้ยทำไมมุมพระอาทิตย์ขึ้นตัวเนี้ยมันสวยจัง อืม
ก็เลยแบบว่า มีช่วงวันว่างอยู่ช่วงหนึ่งพอดี ครับ

ก็ กะว่าจะไปแบบเปลี่ยวเลย
ไม่มีใครหยุดอยู่แล้วเพื่อนเราทำงานแบบอื่นกัน
ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกันนะครับก็
จัดจองที่พัก บริเวณนั้น ไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็วางแผนการเดินทาง อย่างที่พี่แจ็คทราบ
จังหวัยอย่างนี้เลยทีนี้ก็เลยจะเตรียมของเรียบร้อย
เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าของใช้จำเป็น ขึ้นรถไป
ก็ทำนู่นทำนี่ไป พอถึงเวลาล้อหมุนเวลาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน นะครับ ครับ
ขับรถไปอันนี้ไปรถยนต์นะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ละ อ่าอ่าอ่า
ขับรถยนต์ไปขับไปเรื่อยๆทีนี้ ก่อนประมาณช่วงประมาณตีสองครึ่งถึงประมาณตีสามเนี่ย
ครับ อืม อืม ง่วง จอดแวะปั๊มน้ำมัน ปั๊มปั๊มหนึ่งนะครับ
จอดแวะปั๊มเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อย
ขอโทษนะครับจะสูบบุหรี่ ไม่มีไฟแต่บังเอิญโชคดี
มีน้องเด็กปั๊มคนหนึ่งน้องผู้หญิง นั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างหน้าห้องน้ำพอดี
ก็เลยออกมาน้องครับพี่ขอยืมไฟแชคหน่อยละกัน
ก็ได้สนทนากันไปแต่น้องเขาไม่ค่อยคุยกับผมด้วยอันที่เราเป็นผู้ชายด้วย
ก็คงกลัวคนแปลกหน้า ก็ยิ้มค่ะค่ะค่ะชนนั่นนี่นู่นทำงานเลิกดึกเหรอนี่นู่น
ระหว่างบุหรี่หมดมวลก็เดินออกมาว่าอะไร คุยด้วยดีๆนะ
หรือว่าเราไม่สุภาพตรงไหนหรือเปล่า ก็เดินขึ้นรถไป
ทีนี้กระตุ้นตัวเองด้วยความง่วงเอาเว้ย สู้หน่อยไอ้นิดเดียวไปเว้ยขึ้นรถ
บอกตัวเองขึ้นรถไปปิดปั้ง คราวนี้ก็เดินทางออกจากปั๊มน้ำปั๊มน้ำมันนั้น
หมายปลายทางคือมันเป็นเหมือนกับเป็นภูเขา

มันต้องแน่นอนว่ามันต้องเข้าทางเปลี่ยวขึ้นเขา
ใช่แล้วคิดดูว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาล

ก็ขับไปปกติขับไปเรื่อย
ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
นาทีประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างที่เราเข้าโค้งอะพี่ เลี้ยวโค้ง

เราจะต้องสังเกตกระจกข้างหลังอยู่แล้ว

ไม่เป็นไรสงสัยเป็นเงาขับไปเรื่อย
เลี้ยวทีนึงพอจังหวะเบรกขึ้นไฟแดงก็จะเห็นวิ่งตัดไปอีกฟึบ
มันจะมาพร้อมกับจังหวะที่เราเบรก แน่นอนว่าข้างหลังมันจะเป็นไฟสีแดง ใช่
ใช่ไฟแดงแล้วจังหวะโค้งมามันก็ต้องเห็นป่าเขาข้างหลังแต่
เสียงเตือนเข็มขัด belt อะมันดังขึ้น ผมก็จับ belt ตัวเองจะมาคาดเฮ้ย เรา เรา คาดเรา คาดเข็มขัดอยู่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว นะ
สัญญาณเตือนไอ้เสียงเตือนเบลต์อะ
มันจะดังต่อเมื่อโอเคเราปิดประตูขึ้นรถ
ใช่ สตาร์ทเครื่องแล้วเราไม่ได้ไม่ได้คาด

แต่เนี่ยขับมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับ ครับแต่พอถึงไอ้จังหวะเนี้ย อยู่มันดังเหรอ
ผ่านไปสักพักหนึ่งมันดังขึ้นมา
แต่พอมันมองหน้าปัดรถเนี่ยมันขึ้นหมายเลขสองนั่นหมายความว่า

ถ้ามีของวางก็จะคิดว่าของแต่ไม่ได้มีของวาง

สัญญาณตัวนี้หมดมันดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ด้วยความรำคาญมันเป็นทางตรงใช่ไหมครับ

ดึงมาปุ๊บปุ๊บมันจะได้ไม่ต้องร้องละ

ปัญหาเลยคาดดึงมาคาด

คาดไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ขับไปเรื่อย

แขวนเสื้อผ้าไว้ที่ข้างหลังรถ ใช่ไหมถ้าเกิดขับวันธรรมดาปกติตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะมี มันก็จะเห็นเสื้อเราห้อยอยู่ข้างหลัง บ่อย ครับ อะใช่ ใช่
วันนั้นผมห้อยเสื้อไว้ครับเป็นเสื้อกันหนาวของผมนี่แหละ
พฤศจิกาจะเข้าสู่ธันวาคมอากาศป่าเขาก็คิดว่ามันคงจะหนาวเลยเตรียมไป
ทีนี้ขับไปเรื่อยห่างตามองไปทางกระจกหลังเข้าไป มองเสื้อ
แต่สักพักหนึ่งมันเหมือนไม่ใช่เสื้อ มันเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ย
หมายถึงว่าตอนที่เราขับรถอยู่มองกระจกหลังไอ้จากเสื้อที่เราเห็นว่ามันแขวนอยู่อะ มันไม่ใช่เสื้อ

คือลักษณะที่เห็นเนี่ยผ่านกระจกหลังไปใช่ไหมพี่ ลักษณะเหมือนแบบนั่งก้มหน้า

เท่ากับว่าทางขวาของรถ
ใช่อยู่ข้างหลังเลย นั่งก้มหน้า

ไม่เต็มแต่รู้ว่านั่งก้มหน้าอย่างนี้ อ่า
เพราะว่าเขาเอาผมปิดเลย เอาผมปิด นั่งอยู่อย่างเงี้ย

มืดหมดในความมืดคือมันไม่มีไฟ
แต่ว่าที่พอโฟกัสได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงนั่งก้มหน้า

ถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเราเลย

แต่อันนี้คือมันเป็นโครงของคน
ผู้หญิงนั่งก้มหน้าเห็นแค่เป็นผมปิดหน้า

โอ้โหเห็นปุ๊บผมก็หลบมาแล้วครับ

หยิบ บิดออกไม่ให้เห็นไม่ให้อะไรทั้งสิ้น

ถามว่ากลัวไหมตอนนั้นน่ะกลัวมากเลยนะครับ

แล้วทางป่าเนี่ยมันไม่สามารถจอดได้อยู่แล้ว

เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นสมมุติคนที่จิตไม่แข็ง

ผมก็คุมสติไม่น่าจะอยู่

ข้างขวา เคาะสองที

คิดในแง่บวกมากจังหวะนั้นน่ะ

อยู่อย่างเงี้ยสามรอบปึ๊กปึ๊กหนึ่ง

เวลามันมีเสียงอะไรที่มันผิดปกติในรถ

แต่อันนี้มันผิดปกติแบบ

มันไม่ใช่เสียงดังมาจากของในรถที่มันกลิ้ง

แต่ว่าดังจากฝั่งฝั่งซ้ายข้างนอก

ลักษณะที่เห็นสมมุตินี่พี่ขับรถอยู่ใช่ไหม

ก็เลยไม่แน่ใจหรือว่ามันจะเป็นเงาหรือว่า

จะใช้เสียบหูฟัง มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ครับ

เพราะว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่า

เพื่อปัดความรำคาญไม่อยากจะรับรู้อะไรขับไปเรื่อย

ได้ยินเสียงจากฝากระโปรงหลัง

เหมือนเสียง คิดว่า

เพราะว่ามันดังเปรียบเสมือนแบบความผิดปกติของรถ

ขับไปได้สักประมาณอ่าสักประมาณสองถึงสามกิโลเมตรครับ
จังหวะทางที่เราขับมามันเป็นทางสวนเลนใช่ไหมครับ
มันจะมีทางเนี่ยเปิดเลนที่สาม
เป็นรูปเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแยกวายเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง อืม

ก็เปิดประตูลงไป

ไปข้างหลังไปเปิดฝากระโปรงขึ้นมาไม่มีอะไร

ใช่ไม่มีอะไรกิ้งไม่มีอะไรเลย
ก็เลยคิดว่า หรือมันมาจากรอบรอบรถวะลองดูหน่อยละกัน
ไหนได้จอดแล้วก็เดินลงไปดู
จังหวะที่หนึ่งเห็นเป็น ตามจุดรอยตึบจากฝั่งซ้ายได้ไหมครับ
มันมีรอยมือ เป็นรอยมือสี่นิ้วล่ากมากับรถ

ใช่อยู่อย่างนี้อยู่ประมาณสมมุติเนี่ยกระจกกระจกรถเนี่ยมันจะเห็นแค่ปลายเนี่ยเป็นสี่นิ้ว
ก็คิดในแง่บวกเหมือนเดิมคงมีใครซนเอามือมาลูบหรือเปล่า
ตอนที่เราไปจอดรถไว้ที่ไหนมาไหนก็แล้วแต่
แต่จุดนี้ที่มาแชร์เพราะว่ามันเป็นแบบแค่แป๊บหนึ่งที่ผมเห็น
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่มันเป็นจุดเดียวกับที่ตึ๊บขึ้นมา
แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้โฟกัสตรงนี้อยู่แล้ว ครับ

เหยียบไปเกี่ยวอะไรมามันติดอยู่ใต้รถหรือเปล่า
ใช่คือตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผีแล้ว
กลัวว่ารถจะเป็นอะไรเพราะเราเดินทางมาไกล ครับ
ดูใต้ท้องรถจังหวะที่ก้มลงไปดูก้มลงไปดู
ฝั่งตรงข้ามผม เป็นขาคนสองคนยืนอยู่ ครับ
กางเกงสีดำรองเท้าขาดขาด
พอจังหวะเห็นปุ๊บสปริงขึ้นมาเฮ้ยโจร
เงียบกิ๊บมีแต่ผมคนเดียว
เดี๋ยวนะ ก้มไปมองผ่านไปอีกฝั่งนึง

แต่พอลุกขึ้นมา ว่างเปล่า
ถามว่าเดินรอบรถไหมเผื่อก้มหลบ
ก็ผมต้องเดินกลับไปขึ้นรถฝั่งนั้นอยู่แล้ว
ก็เดินอ้อมหน้ารถไปปิดประตูปั้งตั้งสติก่อน

ตั้งสติแล้วก็คิดกับตัวเองใจเย็น
บอกกับตัวเองว่าใจเย็นนะ ค่อยขับรถไป
แล้วก็บอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ผมพูดไม่ดี
หรือพูดจาไม่ดีระหว่างทางหรือพฤติกรรมไม่ดีอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ผมขอโทษหรือถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามแต่
ผมบอกผมต้องขอโทษด้วยนะครับ นั่นนี่นู่นทุกอย่างทำให้เราสบายใจ ครับ
แล้วค่อยถอยรถ เดินทางต่อไป
เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นไปเนี่ย ตั้งแต่จุดนั้นนะครับผ่านไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมสามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจ เที่ยวได้อย่างสบายใจ
ทีนี้พอถึงที่พักพอไปถ่ายรูปหรืออะไรเสร็จ
ความสุขของผมเสร็จปุ๊บแต่เรื่องในใจอะ มันก็ยังคงค้างคา

ผมคิดในทางที่ในทางที่ผมคิดตอนนั้นผีเด็กปั๊มแน่เลย
เด็กปั๊มมันหลอกคุณแน่เลยตอนนั้นโทษนะครับเด็กปั๊มหลอกเราแน่เลย
เดี๋ยวตอนขากลับเนี่ย ไปแวะปั๊มเดิมไปดูให้ชัวร์
กลัวติดรถมาด้วยถ้าเป็นผีเด็กปั๊มนะ อืม
จะได้สอดจอดส่งลงตอนนั้นแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกัน
ถือว่าพาไปเที่ยวแล้วกลับมาส่ง ครับ
ทีนี้พอกลับมา ทางเดินทางกลับนะ
ผมไปเที่ยวพอถึงสถานที่ใช่ไหมครับถ่ายรูปเสร็จพัก
หนึ่งคืนอีกวันหนึ่งผมจะเดินทางตอนเช้า ครับ

แวะที่ปั๊มเดิมผมต้องกลับรถย้อนสอนมา

อยู่ที่หน้าห้องน้ำเหมือนเดิมล้างหน้าอยู่

พี่อะไรเนี่ย ด้วยความว่าเป็นผู้หญิง

พี่จะเช็คว่าน้องเป็นคนหรือเป็นผี

ทนาผมเพราะว่าเออวันนั้นน่ะถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีพี่ขอ
ด้วยนะเพราะว่าดูน้องเหมือนไม่คุยกับพี่พี่ต้องขอโทษก่อน
วันนี้ยิ่งมาทำพฤติกรรมที่ไม่สุภาพอีก

มีหนูเห็นผู้หญิง
ใส่ชุดสีขาว ยืนจ้องมาที่พี่อยู่ ถามว่าหนูอยากจะ อืม อืม

พี่มองขนาดนั้นผมก็เฮ้ย ผมก็บอกว่า

ว่าหนูอะ เห็นพี่อะมาเข้าห้องน้ำใช่ไหม อืม
แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้ มองจ้องหนูอยู่ อืม
เพราะว่าตอนที่ผมไปขอบุลงบุหรี่สูบเนี่ย ครับ
คือผมจะเดินไปที่รถใช่ไหมผมก็ต้องสะกิดน้อง
น้องก็ต้องหันมา หน้าเขาจะหันมาที่รถพอดี ครับ
ก็จะต้องหันหน้ามาทางรถก็จะเห็นเนี่ย
ผู้หญิงยืนตรงรถแล้วก็มองมาที่ผม

เส้นนี้เขาไม่ค่อยเดินทางกันหรอกเพราะเกิดอุบัติเหตุมันเยอะ อืม

ผมก็เลยขัดกับอยู่ในใจ
ตรงที่ว่า ผู้หญิงชุดขาว เอ

ทีนี้เฮ้ย คืออะไรวะ

คือ ผมต้องบอก
ก่อนว่าผมไม่รู้เลยว่าผมเจออะไรมา
แต่ผมเจอระหว่างทางที่มาผมเจอมาเป็นแบบนี้
แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่จะเจอกับรถคันนี้ ครับ
ปัจจุบันรถคันนี้ผมให้น้องไปขับต่อแล้วนะ ไปผ่อนต่อ
น้องก็บอกไม่เจออะไร ทีนี้ก่อนหน้านี้กับรถคันเดิมอะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว
ตอนนี้ขับรถอยู่อันนี้ไปต่างจังหวัด คือตัวผมเองเกิดอาการหลับใน อืม
ก็คือขับรถไปแล้วง่วงอะ ชอบขับรถตอนกลางคืน
ก็วิ่งเลนซ้าย ขับขับไป รู้เลยว่าหลับใน
ง่วงมากหลับหลับหลับหลับ ฝันว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาว
มาเรียก ตื่น พอจังหวะตื่นขึ้นมาเชื่อไหมว่า ครับ
ข้างหน้าห่างไปแค่ประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตร ครับ
มันจะเป็นต้นไม้อะหัก แบบเอ็นลงมา ซึ่งมันอันตรายในเลนนั้นคือเขา อืม
เป็นเลนปิดครับ คือถ้าผมไม่ตื่นนะผมก็ ไม่ตื่น
ผมก็เลยมาคิดว่าหรือผู้หญิงคนนี้เสื้อขาวอะ
เขามาดีนะ แต่ไอ้คนที่วิ่งตามข้างนอก ครับ
เข้ามาไม่ได้หรือกลัวเนี่ยไม่ได้กลัวเราหรือว่ากลัวพี่ผู้หญิงเสื้อสีขาวที่มากับเรา
อันนี้คือผมไม่รู้เลยผมสรุปของผมเองประมาณนี้
โอ้โหเดี๋ยวนะถ้าถ้าในมุมมองผม
จากเรื่องที่คุณอรุณเล่ามาโอเคผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะอยู่ในรถคันนี้แหละ
ซึ่งเขาเป็นใครอะไรยังไงก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นแม่ย่านางตามความเชื่อ
หรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่อีกอันหนึ่งที่คุณอรุณไปเจอ
ตอนที่ไปจอดรถอยู่ตรงแยกแยกนั้นผมว่าเขาว่าอยู่ตรงนั้น
แล้วเราไปจอดตรงนั้นเขาไม่สามารถขึ้นรถเรามาได้
หรือพยายามจะขึ้นรถเราแล้วขึ้นไม่ได้ อืม
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะดูมันไม่เกี่ยวข้องกันถูกไหม
เด็กปั๊มเห็นว่าเป็นผู้หญิงชุดขาว คุณอรุณรับรู้ ครับ
และเห็นทางกระจกมองหลัง ว่าเป็นผู้หญิงชุดขาว
แต่ตอนที่ลงจากรถไปแล้วไปมองรอดใต้ท้องรถไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นชุดดำ
ผมว่าตรงนั้นน่ะคือจุดของเขา เห็นแค่กางเกง
กางเกงดำยังไงก็ต้องออกเป็นชุดดำอยู่แล้ว
เป็นไปได้ไหมครับว่าตรงนั้นมันคืออย่างที่อรุณอย่างที่คุณอรุณบอกมันเป็นแยก

ว่าเป็นไปได้นะเพราะเราไม่รู้ระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างนี้
แล้วเราไม่ได้ชินเส้นทางนี้ด้วย อืม

ถ้าไปเจอที่พักอีกนี่โหจบเลยนะทริปนี้
คือถ้ามันไปเจอที่พักอีกก็แสดงว่าทริปทริปนั้นน่ะ

อยากจะเป็นเหมือนกับนักเดินทาง

หนึ่งคือไอ้การไปคนเดียวมันไปได้
แต่เราต้องรู้จัก safety

หรือว่าหลายที่ที่มันเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว

ผ่านป่าผ่านเขาผ่านโค้ง
แน่นอนว่ามันจะมีความอันตรายซ่อนอยู่

แบบ เข้าขับเข้าไปสมมุติไปอุทยานที่หนึ่งไม่ใช่ช่วงเทศกาล

อยู่ที่วิจารณญาณของคุณแล้วนะ
ว่าคุณจะทำยังไงกับสิ่งสิ่งนั้น หลบหรือชน
แต่ทั้งหมดห้ามลงจากรถอย่างเด็ดขาด

เพราะว่าบางทีคนน่ากลัวกว่าผีเยอะ จริงครับ
เขาอาจจะแค่มาปรากฏตัวอยู่ตรงนั้น

แต่คนที่มาในรูปแบบของมิจฉาชีพ
เขาพร้อมที่จะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา
อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะมีทุกที่
แต่ทั้งหมดเลยเราต้องระวังตัวเอาไว้

บางทีมันมีความก้ำกึ่งอยู่ว่าขับรถไปตอนกลางคืน

แล้วเราต้องตัดสินใจว่าเราจะจอดหรือไม่จอดรับเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความตื่นเต้น

ถือว่าคุณอรุณมีประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ
ถนนหนทางนี่ล้วนเลยนะ

จริงๆแล้วระหว่างทางหรืออะไรพวกเนี้ย

ขณะนี้มีเส้นทางที่ใกล้กว่า
ระยะล่นระยะเวลาได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที

นอกจากมันจะเป็นทางที่มันจะต้องบังคับไปจริงจริงไง
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ครับ

ก็ยังหาเหตุผลหาคำตอบไม่ได้จนทุกวันนี้

แต่น้องที่ขับรถคันนี้ทุกวันนี้ไม่ได้เจออะไร

กระทั่งทุกวันนี้คุณอรุณขับรถไปไหนมาไหน

เจอเหตุการณ์ตอนนี้แค่ตอนนี้บอกตอนเมษาที่ฝัน ที่มาปลุกอืม

แต่ว่าทุกครั้งที่ขับรถคันเดิมอะครับ
มันก็จะมีความรู้สึกหลอนไปเลยนะ

ก็เลยต้องให้น้องอะบอกเออ

ผมว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนคนที่เดินทาง

กับคนที่ใช้รถยนต์ต่างก็เหมือนกัน

อย่างพี่แจ็คก็ไม่เคยเจอขนาดทำรายการผีก็ไม่เคยเจอ

นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณอรุณนะ ครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องสยองขวัญจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา
เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นรับชมกันแบบพรีเมียเลยนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านั้นแขกรับเชิญจะเป็นใคร
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาไปแล้วครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบ
ไทยและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ